ไปดูนักแสดงร่วมค่ายกันบ้างดีกว่า
ที่เป็นเพื่อนนักแสดงของกัปตันนั่นเองค่ะ
ที่เขาตอนนี้นะคะถึงแม้ว่าจะยุ่งวุ่นกับงานอยู่ในวงการนะ
หลังเซ็นสัญญาเข้าสังกัดวิกพระรามสี่ค่ะ

แล้วก็เลยขอส่งกำลังใจไปให้เพื่อนร่วมรุ่นอย่างกัปตันด้วย
ที่ต้องรับมือกับกระแสข่าวแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างหนักในช่วงนี้ด้วยค่ะ

ไม่ได้คุยกับกัปตันเลยครับ
แต่ว่าไม่ได้มีคุยกับก็ไว้อะไรอย่างนี้
ได้คุยกันว่าแบบเออน้องเป็นอย่างนี้มันจริงหรือเปล่านู่นนี่อะไรอย่างนี้ครับ
เท่าที่คุกคีกับกัปตันมากัปตันก็เป็นเด็กที่ดีนะครับ
เป็นเด็กน่ารักแล้วก็ทำงานเพื่อครอบครัว
อยากให้กำลังใจน้องนะครับเพราะว่า น้องก็ยังเด็กอยู่ด้วยเนาะ
แล้วก็มาเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็คงจะรับมือไม่ทัน
ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ครับแล้วก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ
เออเป็นเพื่อนกันก็ให้กำลังใจได้เท่านี้จริงนะคะ
จะไปบอกให้เขาทำนู่นทำนี่อันนี้คงเป็นไปไม่ได้
ส่งกำลังใจไปกันนะคะช่วงนี้กัปตันชลทรมิ้งเองนะคะ
ก็ต้องกำลังใจดีเยอะที่สำคัญคนรอบตัวครอบครัวนั่นแหละสำคัญที่สุดนะคะ
คือเรื่องมันเกิดมาแล้วก็คิดดีกว่าว่าภายภาคหน้าต่อจากนี้ไปเนี่ย
จะแก้ปัญหากับสิ่งต่างที่จะต้องรับมือยังไงบ้างนะจ๊ะ